นะครับของฟุตบอลโค้กครับนะครับในรอบรองชนะเลิศ
โอกาสได้ประตูหลายต่อหลายครั้งแต่สุดท้ายแนวรับของเชียงรายก็ป้องกันได้หมดนะครับ
สักครู่นี้โค้ชของทางเชียงรายก็คือสุธีสุขสมกิจนะครับ
แม้ว่าเชียงรายจะเหลือสิบคน นาทีที่แปดสิบห้าเมื่อสิริพงษ์อินเต๊ะทำฟาว
เหลืองที่สองต้องออกจากสนามแต่ว่าเวลาที่เหลือครับเมืองทองได้เปรียบตัวผู้เล่นมากกว่า

จบศูนย์ศูนย์นัดที่สองเชียงรายจะกลับไปเล่นในบ้านต้อนรับเมืองทองบ้างครับ
สามสิบ มกราคมนี้เพื่อหาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศครับ
เน้นย้ำนะครับโค้กครับในรอบชิงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดครับ
ในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้ส่วนอีกคู่นะครับในรอบรองชนะเลิศเกมแรก
บุรีรำครับเปิดบ้านเอาชนะชนบุรีไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมของโค้กนะครับเมื่อวานนี้ครับ
เป็นประเทศที่สามด้วยครับจากห้าสิบเอ็ดประเทศทั่วโลกนะครับ
ก็มีตัวแทน นักฟุตบอลจากสโมสรบุรีรำแล้วก็เมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
อย่างอดีศรพรมรักแล้วก็นรบดินวิรวัฒโนดมให้การต้อนรับ
แค่วันเดียวตั้งแต่เวลาสิบโมงครึ่งนะครับถึงหกโมงเย็น
จากนั้นจะไปโชว์ต่อที่สหปลาวครับ
สนใจก็สามารถที่จะเข้าชมแล้วก็ถ่ายรูปกับถ้วยได้ฟรีเลยครับ
เห็นถ้วยบอลโลกเห็นกับตาเลยโอ้โหรู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้โค้กได้เชิญมา
รู้สึกดีใจมากๆครับ โอ้โหเคยเห็นแต่ในทีวีพี่ไม่เคยครับ